พาคุณผู้ชมกลับมาบนท้องถนนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เป็นคลิปที่รายเดอร์เขาโพสต์เอาไว้
แล้วเขาบอกว่าเขาขับรถเนี่ยนะคะส่งอาหารอยู่ดีค่ะ
มีคนมาขับรถปาดหน้า

หลังจากนั้นก็ลงมาข่มขู่ด้วย

ผมไม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอโทษเอาขอโทษอะ พี่ผิด
พี่หมด
ไม่เปิด เอ้ยนี่ มันมีมีดพี่มีมีด

หนีไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วยคุณผู้ชมคือรายเดอร์คนนี้เขาบอกว่าเขาขับมาปกติ
แล้วแท็กซี่คันนี้คุณคนคนนี้ที่เสื้อลายลายเนี่ยก็คือคนขับแท็กซี่นะคะ
จอดรถแล้วก็ลงมาแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าจากที่เราเห็นเนี่ยนะคะ
ลุงคนนี้มีอาการคล้ายคนเมาด้วย

จนกระทั่งมีคนโทรไปแจ้งตำรวจ

ไปจบที่สอนอพญาไทยนะคะต้องไปโรงพัก
ตำรวจแจ้งข้อหาคนขับรถแท็กซี่คันนี้ไปสองข้อหา
ก็คือขับรถเป็นเหตุทำให้ผู้อื่น
หรือหน้าหวัดเสียวตามพรบจราจรทางบกโดนปรับไปพันหนึ่ง
แล้วก็ข้อหาทำร้ายร่างกายและทำให้เสียทรัพย์
ส่วนกรมขนส่งก็ออกมารับเรื่องที่เกิดเหตุ
แล้วก็จะเรียกตัวคนขับมาปรับลงโทษต่อไป
แต่เขาตั้งข้อสังเกตบอกว่าอีกข้อหาหนึ่งก็คือเมาแล้วขับ

เพราะว่าเขาได้กลิ่นแล้วก็มีอาการออกชัดเจนเลย

เรื่องนี้ก็ติดต่อไปที่สนพญาไทย
แล้วกำลังรอการชี้แจงเรื่องนี้อยู่นะคะ

เนี่ยค่ะก็เป็นเหตุการณ์ที่ถนนแยกพระรามหก
ถนนเพชรบุรีซอยสามค่ะ